หน้านี้ที่พัทยานะคะที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
มีตำรวจเขาขี่รถจักรยานยนต์ก็คือเข้ามาเที่ยวนี่แหละ
เที่ยวกับแฟนและกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
ในขณะนั้นถูกวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งตรงเข้ามาทำร้ายร่างกาย
เตะทั้งต่อยผู้หญิงเขาก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะ
เป็นผู้หญิงคนเดียวนะคะตอนนี้ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัว
ผู้ที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะสองคนซึ่งรับสารภาพ
บอกว่าทำไปเพราะว่าตำรวจนายนี้เต้นมาชนในผับ

อืมเขาบอกแบบนี้นะคะ
วัยรุ่นรุมทำร้ายสิบตำรวจตรีณัฐวุฒิขรัวทองเขียว
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบรามสพเมืองพัทยาจนสลบเลยเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ลานจอดรถสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในเมืองพัทยา
ตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งคนแล้ว
ก็คือนายจักรพันธ์มโนธิรกุลเป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
ส่งดำเนินคดีข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
โดยสารพัทยาตัดสินสั่งจำคุกสองเดือนยี่สิบวัน
โดยไม่รอลงอาญา
จากนั้นล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชร
ผู้กำกับงานผู้กำกับการสพเมืองพัทยาพร้อมชุดสืบสวน
ร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มตัวได้อีกหนึ่งคน
คือนายนัทพงศ์นามสุนทร
นายนัทพงศ์สารภาพแบบนี้นะคะบอกว่า
เป็นคนลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกายตำรวจเลย
โดยคืนก่อเหตุนี่ไปเที่ยวกับเพื่อนเป็นเพื่อนสนิทเลย
กลุ่มนี้ ห้าถึงหก คน
หลังจากที่สถานบันเทิงปิดให้บริการแล้ว
เพื่อนในกลุ่มหนึ่งคนบอกว่าถูกตำรวจนายนี้
เต้นชนอยู่ในผับคือในผับนะเขาก็เต้นกัน
เบียดกันไปเบียดกันมาเพลงอาจจะสนุก

ใช่ค่ะก็เลยร่วมกับเพื่อน
รุมทำร้ายร่างกายขณะที่อีกฝ่ายกำลังจะกลับบ้าน
ผู้ต้องหาบอกว่าไม่ทราบว่าคนที่ไปรุมทำร้ายนี่เป็นตำรวจนะ
เพราะว่าไม่ได้สวมชุดตำรวจมาไม่ได้สวมเครื่องแบบมา

ส่วนกระแสข่าวที่ออกมาบอกว่าเป็นการแก้แค้นกันกับเพื่อน
เรื่องเคยถูกจับยาเสพติดบอกว่าไม่เป็นความจริงค่ะ
ก่อนหน้านั้นข่าวนี้น่าสนใจนะครับ
เพราะว่าคิดว่าผู้ที่ก่อเหตุรู้ว่านายนี้เป็นตำรวจ
แล้วก่อนที่จะทำร้ายเข้าไปถามว่าใช่ตำรวจที่เคยจับเพื่อนผมไหม

เคยตรวจฉี่เพื่อนผมไหมนะฮะจากนั้นก็รุมทำร้ายนะครับ
แต่ว่าถ้าคำสาภาพของผู้ต้องหาบอกว่า

กระทบกระทั่งกันในผับนะครับ